ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง

วันนี้รายการตีแสกหน้ามาที่จังหวัดสกลนคร

มีความเสียหายเป็นปริมาณกว้าง
พี่น้องที่ประกอบธุรกิจการค้า
ในอำเภอเมืองได้รับความเสียหาย

แม้ว่าระดับยังลดลง
เมื่อกี้เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชม
ไปดูที่อ่างเก็บน้ำห้วยขมิ้น

กำลังข้ามจากที่ขมิ้นไปที่พังขว้าง
จังหวัดสกลนครสะพานขาดครับ

ที่อ่างเก็บน้ำห้วยขมิ้นนะนะ

อ่างเก็บน้ำห้วยทรายขมิ้นเป็นอ่างเก็บน้ำ

ล้านลูกบาทเมตร

กรมชลประทานก็หลายครั้งครับที่
อาจจะมีการถกเถียงกัน ว่า

แต่เมื่อแต่ผมจะพาท่านผู้ชม

ห้วยทรายขมิ้นนั้นได้ล้น

ประกอบกับฝนพายุ

พายุโซนร้อนเซิงก้าซึ่งไป
น้ำล้นท่วมบริเวณสกลนคร

สู่ที่ธาตุพนมที่
จังหวัดมุกดาหารแต่พื้นที่
ในระยะไกลกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร

คงไม่ได้ระบายสั้นง่ายนะฮะ

เป็นไปด้วยความยากลำบาก

แล้วก็ลงมาถามครับว่า

เคยน้ำท่วมเยอะอย่างนี้ไหมที่อำเภอเมืองสกลนครเนี่ย?

ไม่เคยเหรออยู่ที่นี่มากี่ปีแล้ว

แต่ปีสี่สิบกว่าปีที่แล้วก็ไม่ถึงขนาดนี้
ไม่ถึงขนาดนี้ครั้งนี้เป็นครั้งแรก

โอเค นี่เป็นคำยืนยันจากคนที่อยู่ที่อำเภอเมือง

ว่าไม่เคยที่จะประสบเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเลย
อย่างไรก็ดีครับในขณะนี้มีหน่วยงานหลายหน่วยงาน

กำลังระดมสรรพกำลังมาช่วยเหลือ
ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูที่สะพาน
ที่กรมทางหลวงกำลังซ่อมแซม
เพื่อให้ทางกรมทางยืนยันครับว่าร้อย
แล้วที่สามารถจะเดินทางได้อย่างปกตินะครับ
ประกอบกับที่อ่างเก็บน้ำห้วยทรายขมิ้น

และพรุ่งนี้มีคำยืนยันมาว่า
สนามบินสกลนครก็จะเปิดใช้บริการอย่างปกติ

ขณะนี้ผมอยู่ที่ตำบลขมิ้นอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร
พื้นที่ผู้ประสบภัยยังได้รับความเดือดร้อนบริเวณกว้างครับ
ในขณะนี้กรมทางกำลังซ่อมบำรุงสะพาน
บริเวณนี้ครับที่ขาดทั้งไปและกลับ
บริเวณนี้อยู่ห่างจากอ่างเก็บน้ำ
บ้านห้วยทรายประมาณหนึ่งกิโล
นี่เป็นท่านผู้อำนวยการกรมทางจังหวัดสกลนครครับ
เดี๋ยวผมจะขอถามความคืบหน้า
เกี่ยวกับความเสียหายและก็การช่วยเหลือ

เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้เองพื้นที่สกลนครของเราเอง
สามารถวิ่งได้ทุกเส้นทางไม่ว่าจะมาจากอุดรเองนะครับ
ที่มาผ่านสะพาน ห้วยทรายบ้านห้วยทรายตะบนขมิ้น
ครับ ครับ จุดที่ด้านหลังที่เราเห็นอยู่ตอนนี้เอง ก็วันนี้สมบูรณ์เสร็จ
เรียบร้อยตอนบ่ายสามโมงส่วนตัวแรกเสร็จตั้งแต่เมื่อวานนะครับ
ส่วนฝั่งที่มาจากนาแกเองเนี่ย เปิดใช้ตอนบ่ายสองโมงนะครับ
เป็นทอดแบรี่เหมือนกันนะครับ ส่วนที่จะมาจากนครพนมนี่
สภาพเมื่อคืนยังยังยังยังไม่เท่าไหร่แต่ตอนเช้าเนี้ย
วิ่งได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเองในพื้นที่ของสกลนครเอง
เขตทางหลวงที่ดูแลอยู่สามารถวิ่งได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
วิ่งได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย แม้กระทั่งจากบนภูพานเองจากกาฬสินธุ์
มาสกลนครก็สามารถใช้การได้ปกตินะครับ สะพานนี้มันเสียหายไปเมื่อ
กี่วันก่อนครับ เสียหายแบบข้ามไปไม่ได้เลย สองวันที่แล้วนะครับ
ใช่ครับ ครับ ขณะนี้ เอ่ออย่างที่ท่าน ผู้อำนวยการกรมทาง
จังหวัดสกลนครได้แจ้งให้ทราบนะครับพื้นที่ ของจังหวัดสกลนคร
ใช้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว ประชาชนที่จะเดินทางมา เชื่อมต่อจากสกลนคร
อุดรแล้วก็ไปอีกหลายจังหวัดก็สามารถเดินทางได้โดยปกติ
นะครับเอ่อทางกรมทางได้ซ่อมบำรุงสะพานนี้ทั้งวันทั้งคืนนะครับ
เพื่อให้ประชาชนได้ผ่านไป เดี๋ยวผมจะไปติดตามดูในส่วนอื่น
ของจังหวัดสกลนครซึ่งได้รับความเสียหายโดยในขณะนี้
ทางกระทรวงมหาทัยแล้วก็ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครได้สั่งการให้มีการช่วยเหลือ
ช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่อย่างเร่งด่วนแล้วครับ
ในส่วนของอีกส่วนหนึ่งที่ทางกรมทางหลวงเองที่เข้าไปกู้ก็คือ ท่าอากาศ
ยานสกลนครนะครับ สามารถเปิดได้ อ่าเปิดหรือยังครับ
วันพรุ่งนี้แน่นอน นะครับครับผมตอนนี้เอง อ่าเปิดได้วันพรุ่งนี้
ไม่ว่าระบบไฟ ระบบ ลานบินระบบอะไรนี่
สามารถเปิดได้คือกรมทางกับปภกับทางจังหวัดเองเนี่ย
เข้าไปกู้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ น้ำท่วมครับ น้ำมันท่วม
ตอนนี้ล้างสะอาดเรียบร้อยหมดแล้วครับ ครับ จะเปิดพรุ่งนี้
ขอแจ้งความคืบหน้าให้อีกทราบอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
อย่างที่ท่านผอว่าสนามบินสกลนครจะเปิดในวันพรุ่งนี้
มีการระดมสรรพกำลังเข้าไปเคลียร์พื้นที่ทั้งน้ำที่ท่วมอยู่
แล้วก็น้ำไฟทุกอย่างภายในวันนี้นะครับพรุ่งนี้สนามบินสุวรรณภูมิ
สนามบินสกลนครขอโทษครับสนามบินสกลนคร
จะเปิดใช้ได้เป็นปกติครับ
ขณะนี้ผมอยู่กับนายกอบตขมิ้น ด้านฝั่งนี้เป็นตำบลขมิ้น
ท่านผู้ชมที่ติดตามดูรายการไทยรัฐทีวีตีแสกหน้าคงอยากจะทราบภาพ ความเสียหายนะครับ ของพายุเซิงกา
ผมจะคุยกับท่านนายกนะฮะให้ท่านนายกได้ชี้แจงหน่อยว่าบริเวณนี้มีความเสียหายมากน้อยเพียงใดครับ
ตำบลขมิ้นนะครับ พื้นที่ไร่นา นะครับ เกษตรกรบ้านเรือนเสียหายมากพอสมควรนะครับ ท่วมเยอะไหมครับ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
ช่วยเหลือ ทั้งข้าวกล่องทั้ง ถุงกาชาด นะครับอะไรต่างๆอันนี้ก็เป็นที่ภูมิใจตอนนี้ผมกำลังออกสำรวจไร่นาที่เสียหายแล้วก็บ้านเรือนที่เสียหายครับผม ครับ ครับมีปริมาณความเสียหายเยอะไหมครับบ้านเรือนของราษฎรในบริเวณนี้ครับ ทั้งตำบลนะครับเกือบทั้งตำบลนะครับบ้านเรือนไร่นานี่เสียหาย มาก ครับถนนหนทางทางขาดหลายที่เดี๋ยวนี้ ตำบล ขมิ้น
กำลังเร่งให้ช่างอบตนะครับสมาชิกอบตกำนันผู้ใหญ่บ้านออกสำรวจนะครับอีกส่วนหนึ่งก็จะรายงานให้ทางนายอำเภอได้รับทราบแล้วก็ทางผู้ว่าการจังหวัดทางปภ.

ได้รับความ ประสานงานจากทางจังหวัดเป็นอย่างดีใช่ไหมครับ
อย่างดีเลยครับอย่างดีทั้งอำเภอครับโดยท่านนายอำเภอโทรศัพท์ออกมาพื้นที่
ทั้งผู้ว่าทั้งทหารนะครับ ทั้งทหารจากมณฑลที่ ยี่สิบเก้า นะครับ

นี่เป็นเสียงจากนายกอบตขมิ้น จังหวัดสกลนครนะครับ
พี่น้องในบริเวณนี้ประสบ อุทกภัย มีความเสียหายในปริมาณบริเวณนี้กว้าง
มีกี่หมู่นะฮะ ทั้งสิบสี่หมู่บ้านเลยครับ
มีสิบสี่หมู่บ้านกี่ตำบล ของเฉพาะตำบลขมิ้นนี้ ที่อยู่บริเวณนี้สองสองตำบล
บ้านผมมี สิบสี่ หมู่บ้าน มีตำบลพังขว้างใกล้เคียงแล้วก็ตำบลขมิ้น
ที่รับเต็มก็สองตำบล แล้วก็ไปถึงตำบลหางโฮงด้วยครับ
เชียงเครือด้วยบริเวณใกล้เคียงนะครับ ถึงหนองลาดด้วยนะครับตำบลหนองลาดด้วย
เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปอยู่ไปดูในบริเวณใกล้เคียงนะครับ ไปดูอ่าอ่างเก็บน้ำ
ห้วยทรายขมิ้นอีกไกลไหม อีกประมาณหนึ่งกิโล ไม่ไกลครับ
ไปไปนี่ครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปครับ ครับผม อ๋อนี่เลี้ยวซ้ายเข้าไป อ๋อนี่มา
แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าไปโอเคขอบคุณมากครับอบตครับ
วันนี้เราได้เห็นสภาพความเป็นจริงนะครับสะพานที่ชำรุดเสียหายและได้คุยกับ
ผู้ที่เกี่ยวข้องก็ได้รับการยืนยันว่าได้รับการประสานงานจากทางจังหวัด
ฝ่ายทหารเป็นอย่างดีครับในการช่วยเหลือ ก็เดี๋ยวเราไปติดตามดูต่อไปครับ
สุวิทย์ตีแสดหน้า

เพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็นสภาพความเป็นจริง
ของประวัติศาสตร์ของจังหวัดสกลนครที่น้ำท่วม มากที่สุดนะในรอบ สามสิบ ปี
บริเวณด้านหลังผมนี่คืออ่างเก็บน้ำห้วยทรายขมิ้น

ขณะนี้ฝนยังตกพลำพลำอยู่นะครับ
พายุโซนร้อนเซิงก้าได้แปรสภาพเป็นความกดอากาศต่ำกำลังแรง
ขยายพื้นที่ไปในจังหวัดภาคอีสานอื่นๆไม่ว่าจะเป็นร้อยเอ็ดนครพนม
เพื่อให้ท่านเห็นสภาพความเป็นจริงบริเวณนี้แหละครับที่ว่าเป็นบริเวณที่แตกนะครับ
ขณะนี้กรมชลประทานเร่งซ่อมแซมนะครับบริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยทรายขมิ้นปิดพื้นที่
โดยปกติเนี่ยสามารถบรรจุน้ำได้ถึง สองจุดหก ล้านลูกบาศก์เมตร
ในขณะที่วันที่มีพายุเข้าน้ำล้นพื้นที่บริเวณนี้ไหลเข้าไปตัวเมืองแล้วเข้าไปที่หนองหาน
หนองหานได้รับแรงหนุนจากพายุโซนร้อน
เซิงก้า ท่วมเข้าจังหวัดสกลนครซึ่งเป็นแอ่ง ประชาชนบริเวณนี้ได้รับความเดือดร้อนฮะ
นอกจากนั้นแล้ว บนเทือกเขาภูพานนั้นยังมีเขื่อนเล็กๆอยู่สามเขื่อนนะครับ
ล้นพื้นที่เข้ามาทั้งเขื่อนน้ำอูนแล้วก็เขื่อนน้ำพุงซึ่งเก็บได้ ล้นออกมาจากเขื่อนน้ำ อูน
มันล้นลงมานั่นคือสาเหตุที่ทำให้จังหวัดสกลนครประสบภัยพิบัติในขณะนี้
ขณะนี้กรมชลกำลังเร่งซ่อมแซมพื้นที่บริเวณนี้เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูตัวเมืองสกลนคร
ดูว่าในพื้นที่จังหวัดสกลนครได้รับความเสียหายและ
หลังจากนั้นแล้วมีความช่วยเหลือจากหน่วยงานราชการอย่างใดบ้าง
ในขณะนี้ฝนตกพร่ำอยู่นะครับ
บริเวณนี้ที่ทะลักเข้ามานะครับ
ที่มีการถกเถียงกันว่าแตกไม่แตกจริงไม่จริงเนี่ย
ผมพามาดูกับพื้นที่จริงเลยครับ

ประกอบกับประกอบกับน้ำฝนจากพายุเซิงก้า
ก็ทำให้จังหวัดสกลนครล้นล่ะครับ

ซึ่งเป็นพื้นที่รับน้ำบริเวณกว้างนะฮะ

เข้ามาในตัวเมืองประกอบกับสิ่งกีดขวางต่าง

ก็ทำให้ได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้น
ปริมาณน้ำได้ลดลงแต่ความเสียหาย
ผู้ประสบภัยพิบัติกำลังรอความช่วยเหลือ
หน่วยงานราชการซึ่งมีทั้งทหาร

ขณะนี้ได้รับการยืนยันจากกรมทางว่าได้
สามารถจะเดินทางได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ

แตกแตกเห็นไหมเอานี่บอกกรมชนประธานหน่อยว่าแตก
แตกจ้ะ แตกนะนี่ชาวบ้านเขาก็บอกแตกแล้วก็มาเร่งซ่อมให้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

นี่เป็นเสียงสะท้อนจากชาวบ้านตำบลขมิ้น อยู่ขมิ้นใช่ไหม พัง อยู่
พังขว้าง พังขว้างนะครับ อ่าขมิ้นอยู่ทางฝั่งนู้นแล้วก็พังขว้าง อยู่พังขวางจ้ะ นั่นขี้มิน
อยู่ทางนี้อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครครับ อะ ไปดูทางนู้นสิ โดน ไปทำความ
จริงให้ปรากฏ เราก็ใช้โดรนในการ ไปสำรวจบริเวณ ของ อ่างเก็บน้ำ และพื้นที่ใกล้เคียง

แล้วก็ก่อให้ความเดือดร้อนให้กับผู้ที่ประกอบกิจการร้านค้า
ซึ่งมาจากจังหวัดนครราชศรีมา ได้เดินทางเข้ามาช่วยเหลือแล้วก็
มอบสิ่งของให้กับประชาชนที่เดือดร้อนในบริเวณนี้ ในขณะนี้นอกจากน้ำท่วมแล้วที่ตามมา
ที่สำคัญก็คือโจรผู้ร้ายเริ่มชุกชุมครับเพราะว่าคนที่อยู่อาศัยเนี่ย
ยังเห็นไหมฮะวันนั้นก็โบกมืออยู่ อยู่มาเมื่อ หลายวันก่อนก็ไม่มีอาหาร
ไม่มีน้ำดื่มในขณะนี้มีหน่วยงานของทางราชการก็มาช่วย
แล้วก็ปริมาณน้ำก็ลดลงตามลำดับที่เหลือคือการช่วยเหลือเยียวยาแล้วก็ป้องกันเรื่องโจรผู้ร้ายครับ

ใจไทยยิ่งมากกว่านั้น เราคนไทยไม่เคยทิ้งกัน เราคนไทยไม่ทอดทิ้งกัน จะฝ่าวิกฤตน้ำไปด้วย
ฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันเขื่อนข้าว่าสูงตลิ่งใจสูงกว่า คนไทยทั่วลา ส่งกำลังใจถึงกัน
ซื้อข้าวซื้อของใส่กระสอบฝัน
ต้องมีสักวันจะผ่านพ้นมันได้ มีสักวันจะผ่านพ้นไปได้
น้ำท่วมยิ่งมากเท่าไร
น้ำใจไทยยิ่งมากกว่านั้น
เราคนไทยไม่เคยทิ้งกัน
เราคนไทยไม่ทอดทิ้งกัน
จะฝ่าวิกฤตน้ำไปด้วยกัน
จะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
อนข้าว่าสูงตะริงใจสูงกว่า
คนไทยทั่วลาส่งกำลังใจถึงกัน
ซื้อข้าวซื้อของใส่กระสอบฝัน
ต้องมีสักวัน จะผ่านพ้นมันได้
มีสักวันจะผ่านพ้นไปได้เอง
ได้รับความเดือดร้อนมีน้ำท่วมมากไหม เข้าไปในบ้านเลย นั่นเราดูรอยสิยังมี
ลอยอยู่เลยเนี่ยอ่าแล้วระหว่างระหว่างนี้มีความช่วยเหลือยังไงอาหารการกินเอายังไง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

ผู้ร้ายเริ่มมีไหมมีรู้จากชาวบ้านไหม ยังไม่มีนะครับตรงบริเวณนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูจุดอื่นๆกันต่อไป
นี่เป็นน้ำใจความช่วยเหลือของคนไทยครับ
ประชาชนชาวจังหวัดสกลนครเดือดร้อน
กองทัพก็ไม่ทอดทิ้ง
นี่เป็นกองทัพจากจังหวัดสกลนคร
รอสามพันหนึ่งครับรอสามพันหนึ่งครับ
ทั้งหมดนี้มาจากวันนี้มีกับข้าวอะไรครับ

มีผัดซีอิ๊วมีอะไรอีก

กี่โมงตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงสี่ทุ่ม

เอาตักให้เขาด้วยเขารออยู่
มีรถที่จมในจังหวัดสกลนครที่อำเภอเมืองเนี่ย

เหตุผลก็เพราะว่าไม่มีการเตือนภัย
มันเป็นการท่วมอย่างฉับพลันทันด่วน

บริเวณหนองหานซึ่งระดับน้ำสูงขึ้น

แต่จังหวัดสกลนครไม่เคยได้รับประสบภัยพิบัติแบบนี้มาก่อน
มีความเสียหายเป็นปริมาณกว้าง
อย่างไรก็ดีครับในช่วงนี้ก็มีหน่วยงานหลายหน่วยงาน
ที่ระดมกันเข้ามาช่วยไม่ว่าจะเป็นกองทัพบกนะครับ
ส่วนตำรวจเขาก็จะมาจัด ดนตรี
กล่อมกล่าวผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนให้มีกำลังใจเพิ่มขึ้น
พื้นที่บริเวณด้านหลังนี้เป็นอำเภอเมืองนะครับจังหวัดสกลนคร
ซึ่งเกิดความเสียหาย ปริมาณอย่างที่เห็นเนี่ย
ผมไปเดินดูก็วัดระดับน้ำได้เมื่อกี้เนี่ยนะครับ
ก็มีปริมาณเนี่ยประมาณนี้ครับ
ตอนนี้ลดเหลือสามสิบ สามสิบเซนแล้วครับนะครับ
ยังมีหน่วยงานอีกหลายหน่วยงานนะครับที่ เข้ามาช่วยเหลือน้ำใจไม่เคยเหือดแห้งครับ
คนไทยก็ดีอย่างนี้แหละครับ ทยอยกันเข้ามานี่ของเอ่อ
ทหารช่างกองปันพัฒนากองทัพนะครับ ส่วนมากก็มาจากที่เอ่อ
นครราชศรีมาบ้าง นะฮะแล้วก็ประกอบกับสกลนครก็มีค่ายทหาร
ซึ่งนี่มาช่วยเหลือประชาชนที่เข้าออกบริเวณนี้ฮะไฟฟ้า ก็ยังดับอยู่ครับ
ยังไม่ติด เหตุผลเพราะการไฟฟ้าภูมิภาคนั้นก็นึกถึงความปลอดภัย
ก็ตัดไฟไว้นะฮะ ส่วน อื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกิน
ก็ยังขาดแคลนแต่ว่ายังดีครับที่มีหน่วยงานทั้งของรัฐและของเอกชนนะครับ
เข้ามาช่วยเหลือเรื่องอาหารการกินในขณะนี้ไม่ว่ากองทัพนะตำรวจ
แล้วก็ทางจังหวัดได้ร่วมมือกันนะครับและก็ซ่อมแซมไม่ว่ากรมทางหลวงที่ซ่อมแซมเรื่องสะพานนะครับ
กรมชลประทานที่ไปจัดการเรื่องอ่างเก็บน้ำห้วยทรายขมิ้นที่แตก
ที่บริเวณนี้ใกล้เคียงเนี่ยไม่ไกลเท่าไหร่ก็จะมีเขื่อนอยู่สองเขื่อนนะครับ
เขื่อนน้ำพุงกับเขื่อนน้ำอูนเขื่อนน้ำอูนนั้นล้นแล้วครับ
ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วล้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไหล
ระบายเข้าไปที่หนองหานหนองหานนี่ก็รับน้ำไม่ไหว
พื้นที่บริเวณนี้การระบายก็เลยเป็นไปด้วยความยากลำบาก เอ่ออีกสัก
ไม่กี่วัน บริเวณน้ำบริเวณนี้ก็คงจะลดลงไปเรื่อยๆนะฮะ
แต่การระบายก็คงเป็นไปยังยากลำบากแม้ว่าจะเอาเครื่องสูบน้ำ
เข้ามานะฮะเอากำลังต่างเข้ามาแต่ว่า
เนื่องจากพื้นที่จังหวัดสกลนครนั้นเป็นแอ่งก็จะทำให้ลำบากในการระบาย
ประกอบกับพื้นที่ที่จะระบายคือแม่น้ำโขงห่างจากที่นี่ไปหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตร
ลำน้ำลำน้ำก่ำนะครับระบายไปได้อย่างช้านะครับ
คาดว่าน้ำจะหมดเนี่ยนะ คงจะใช้เวลาสักประมาณหนึ่งอาทิตย์ครับ
ก็ ในขณะนี้เรา คน พี่น้องที่ติดตามรายการไทยรัฐทีวีตีแสกหน้าเนี่ย
จะช่วยเหลือนะครับก็สามารถติดต่อหน่วยงานราชการ
ที่มาช่วยเหลือในจังหวัดสกลนครก็ไม่เหือดแห้งครับ
ผมถามชาวบ้านบริเวณนี้ก็ได้รับคำตอบว่า มีอาหารการกินอย่างดีครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือมีคนฝากบอกผมว่าเรื่องโจรผู้ร้ายนะครับ
ก็ตอนนี้เริ่มมีอารวาสก็คงต้องฝากหน่วยงานของรัฐเช่นตำรวจนะครับ
เข้ามาช่วยเหลือส่วนทหารตอนนี้ก็มาช่วยขนคนครับ
คนเข้าออกในอำเภอเมืองนั่นก็ไม่มีรถไม่มีลาประกอบกับไฟก็ไม่มี
ก็ได้หน่วยงานของทหารครับที่มาช่วยเหลือนะครับ
นอกนั้นอาหารการกินก็มีการตั้งเต็นต์ในบริเวณนี้ใกล้เคียง
เพื่อจะเอาอาหารอาหารกล่องก็ดีน้ำก็ดี
เพื่อมาให้ประชาชนที่ยังขาดแคลนในบริเวณนี้อยู่
ส่วนรอบนอกก็ขณะนี้ผู้เสียชีวิตก็มีอยู่สามรายแล้วล่ะครับ
ก็นอกนั้นผมคิดว่า ท่านผู้ชมคงได้เห็นภาพ
จากที่ผมไปถ่ายมาแล้วนะครับก็คงต้องตัดสินแล้วครับ
ว่าที่อ่างเก็บน้ำห้วยทรายขมิ้นนั้นแตกจริงไม่จริงครับ
วันนี้รายการไทยรัฐทีวีตีแสกหน้ามาจัดที่สกลนคร
ผมชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ขอบคุณครับที่ติดตามชมรายการ